มีอะไรเข้ามาตรงนี้ก่อนต้องผ่านไปได้ นี่เป็นคือปู่ใหญ่
ท่านก็ดูแลลูกหลานผ่านไปผ่านมาตรงนี้ผ่านไม่ได้
ต้องผ่านตรงนี้ก่อนค่อยเข้าไปในวัง
ขอขอสามตัวแล้วนะปูเอ้ย
ไหว้เอาหน้าภาวนาเอาเลขปู่มาอยากให้
ได้แต่บุญได้กุศลขอให้มีความสุขกายสุขใจ
เจริญรุ่งเรืองอย่าเจ็บอย่าไข้จะจน
กินไม่หมดใช้ไม่หมดคำว่าอดไม่ต้อง
เมียไม่ต้องมามีแต่รวยรวยรวยเฮงเฮง

สาธุ